มีเหตุการณ์ที่รถกระบะบรรทุกเนื้อหมูมาครับ
มีการขับฝ่าสายฝนจู่เสียหลักนะครับ
ข้ามเกาะกลางถนนไปแล้วก็ไปชนกับรถบรรทุกปูนที่ขับสวนทางมาอย่างจังครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองราย
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะขนเนื้อหมูสดชนประสานงากับรถบรรทุกปูนบนถนนสายหนองชากพนัสนิคมในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีทำให้ด้านหน้ารถกระบะ
พังยับเยิน เนื้อหมูสดที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน โดยมีรถบรรทุกที่ด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนพังเสียหาย คู่กรณีจอดอยู่ด้วย ภายในรถกระบะพบผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัด
นำตัวส่งโรงพยาบาล นายประพงษ์ลุนหอมคนขับรถบรรทุกปูนเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีฝนตกลงมาปล่อย

รถกระบะเสียหลักข้ามเกาะกลางถนน
พุ่งมาชนรถของตนเองอย่างจัง
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดเหตุไฟไหม้รถตู้ส่วนบุคคล
จอดอยู่ริมถนนประหลโยธินขาออก

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำดับไฟ
และกันผู้ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุ
โดยใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงดับไฟได้สำเร็จ
แต่รถตู้ก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
นายดวงจำวันอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าของรถระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถพาภรรยาและลูกสาวเดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเครื่องยนต์ขัดข้อง
ก่อนจะมีควันและไฟออกมาจากห้องเครื่อง
จึงจอดรถเข้าข้างทางแล้วพาภรรยาและลูกสาว
หนีออกมาจากรถเอาชีวิตรอด
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถหกล้อบรรทุกเหล็กมาเต็มคัน
เสียหลักพลิกตะแคงบริเวณทางลงเขาป่าตอง
หน้าวัดสุวรรณคีรีวงศ์ถนนพระบารมีตะบนป่าตอง

ตกกระจัดกระจายขวางถนนเอาไว้
เพราะดีที่ไม่พุ่งชนรถตู้และรถจักรยานยนต์
ขับสวนมาขณะเกิดเหตุ

กู้ภัยเข้าตรวจสอบพบรถหกล้อพลิกตะแคงติดกับแท่งแบรีเออร์
ภายในรถพบนายสุรชัยชูสินคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เมื่อตรวจสอบไม่พบทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหาย
จึงประสานรถยกเคลื่อนย้ายรถบรรทุกออกจากจุดเกิดเหตุ
และนำตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักสำหรับจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางลงเขาป่าตองหน้าวัดสุวรรณคีรีวงศ์เป็นทางโค้งหักศอก
เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งและมีผู้สังเวยชีวิตให้กับโค้งแห่งนี้มาแล้วหลายศพ